คุณผู้ชมคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ

ที่โรงพยาบาลสังกัดรัฐหลายโรงพยาบาล
ได้ออกมาแจ้งบอกว่างดตรวจ

บุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่เพียงพอ
ถ้าจะรับเนี่ยรับเฉพาะกรณีฉุกเฉินเท่านั้นจริง

โรงพยาบาลรามาธิบดีออกประกาศแจ้งมาเลยนะคะ
ลดความเสี่ยงการรับผู้ป่วยนอกรักษาและตรวจ
วันนี้ที่ตึกอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่ก็มีมาตรการเข้มงวดมาก
ทีมข่าวก็ถามทางโรงพยาบาลค่ะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตอนนี้ฝ่ายบริหารได้หารือมาตรการกันอยู่
ในตึกตอนนี้เนี่ยนะคะมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รักษาอยู่เยอะมากเลย

แล้วก็มีผู้ป่วยที่รักษาโรคอื่นนะคะก็รักษาอยู่ด้วย
ก็เลยจำเป็นว่าต้องงดรับตรวจผู้ป่วยนอก
กว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าจะคลี่คลาย
บุคลากรของโรงพยาบาลทำงานกันหนักมาก

ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีแจ้งมาว่า
บุคลากรด่านหน้าของโรงพยาบาลติดโควิดสิบเก้ากันไปหลายคนนะ
มาตรการที่ออกมาก็เลยต้องเข้มข้นมากขึ้น
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าถ้ามีผู้ป่วยวิกฤต
หรือกรณีฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินเนี่ยค่ะยังรับรักษาอยู่นะคะ
ทีมข่าวก็เลยลองสำรวจอีกหลายโรงพยาบาล
ที่มีประกาศออกมาคล้ายกัน
ก็คืองดตรวจงดรับผู้ป่วยที่เป็นคนไข้นอกนะคะ
โรงพยาบาลราชวิถีก็ประกาศค่ะ
ขอความร่วมมืองดประชาชนเดินทางมาโรงพยาบาลถ้าไม่จำเป็น
ส่วนคนไข้ที่มีนัดกับทางโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
ทางโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวจะขอเป็นลักษณะส่งยาไปให้ที่บ้านดีกว่า
ลดความแออัดลดความเสี่ยงเรื่องของโควิดสิบเก้า
โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะที่ตึกฉุกเฉิน
เปิดรับเฉพาะคนไข้กรณีฉุกเฉินเท่านั้น
งดการรับผู้ป่วยนอกที่จะมาตรวจหรือมารักษานะคะ
โซนที่ใช้สำหรับฉีดวัคซีนยังเปิดอยู่ตามปกตินะคะ

โรงพยาบาลจุลาลงกรณ์โรงพยาบาลตำรวจก็เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
มีประกาศแจ้งขอความร่วมมืองดตรวจคนไข้นอกทุกกรณี
รับเฉพาะผู้ป่วยกรณีฉุกเฉิน
ผู้ป่วยกรณีฉุกเฉินเนี่ยค่ะโรงพยาบาลจะระบุไว้นะคะ
ว่ากรณีไหนถึงเรียกว่าเป็นกรณีฉุกเฉินที่ทางโรงพยาบาลจะรับนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามถามกับทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าต้องยอมรับนะ
ว่าตอนนี้แต่ละโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยนะ
รับรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเยอะมากเยอะมากจริง
ก็เลยอยากจะเป็นการลดความเสี่ยงค่ะ
ประชาชนที่ไม่ได้มีเหตุจำเป็นจริงหรือว่าไม่ได้มีกรณีฉุกเฉินอะไร
ก็ของงดที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลรัฐในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะคะ
คือในมุมหนึ่งทางโรงพยาบาลก็เป็นห่วงท่านนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ถ้าท่านแค่ปวดหัวตัวร้อนเป็นอะไรที่ไม่ได้เป็นหนักหนาสาหัสมาก
ท่านไปโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้เขามีผู้ป่วยโควิดอยู่ด้วย
ผู้ป่วยปกติก็มีอยู่แล้วแหละทีนี้พอท่านเข้าไป
ท่านก็อาจจะไปเจอความเสี่ยงเรื่องของผู้ป่วยโควิดไง
แต่มีผู้ป่วยบางกรณีที่จะต้องไปหาคุณหมออย่างต่อเนื่อง

โรงพยาบาลบอกว่าจะเป็นลักษณะของการส่งยาไปให้ดีกว่า
เพื่อความปลอดภัยของทุกภาคส่วนนะคะ